สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น

ซึ่งต่อเนื่องกันในช่วงสัก สี่สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ

มีผู้เสียชีวิตสองท่านเป็นนักวิชาการนะคะ
เป็นอาจารย์อยู่ที่สถาบันแห่งหนึ่งนะคะ
ก็คือสถาบันมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนคร
เสร็จแล้วก็ตามหาตัวผู้กระทำตัวผู้ก่อเหตุ

แล้วก็กินระยะเวลาประมาณ ห้าหก ชั่วโมง

และแน่นอนนะคะสื่อทั้งประเทศไทยได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์

วันนี้เราจะให้ได้ฟังอีกมุมหนึ่ง

แต่จะฟังว่าเมื่อสื่ออยู่ในพื้นที่
ได้รับรู้มากกว่าการรายงานที่ออกมาไหม

ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทางฝั่งเจรจานะคะ

ของผู้ที่เพิ่งจะเสียชีวิตล่าสุดนะคะ
หรือแม้กระทั่งตำรวจอีกชุดหนึ่ง
ซึ่งรอเข้าชาร์จตัวในทุกกรณีนะคะ
ว่าตกลงแล้วมีการเตรียมการกันแบบไหน

ซึ่งแม้ว่าจะเกาะติด ห้าหก ชั่วโมง
ก็ยังไม่สามารถมีช่องไฟให้ได้รายงาน
เพราะว่าทุกวินาทีทุกคนลุ้นว่า
อยากให้ภารกิจในการเจรจานั้นสำเร็จนะคะ
วันนี้เราจะคุยกับนักข่าวของไทยรัฐทีวี
สองท่านไปตั้งแต่วินาทีแรกเลยทีเดียว

แต่ว่าการเข้าไปอยู่ในพื้นที่รายงาน
อันนั้นบางส่วนจะไม่ได้ออกมาในกล้องโทรทัศน์
แล้วก็ข้อมูลบางส่วนจะได้หลังจากที่เหตุการณ์

สองท่านค่ะท่านแรกคุณธนากรริตุ
และอีกหนึ่งท่านนะคะคุณวิมลวันธรรมพักดี

จริงแล้วภาพของกล้องโทรทัศน์เก็บไม่หมด

จะแช่อยู่สักมุมสองมุมสามมุมเท่านั้นเอง

คุณธนากรเป็นเสียงที่อยู่ระหว่างวินาที
จะเรียกว่าสิ้นสุดของเหตุการณ์ก็ได้ครับ
เอานะตรงนั้นแล้วหลังจากที่กล้องไม่ได้ถ่ายแล้ว
ก็คืออาจารย์ถูกพาตัวไปที่โรงพยาบาล

ก็ทันทีที่เสียงปืนดังขึ้น

ของทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่นั้นก็ตกใจ
เพราะว่ามันเหมือนมันไม่มีลางบอกเหตุ
มันไม่มีสัญญาณบอกเหตุว่ามันกำลังจะเข้าสู่ช่วงวิกฤตแล้ว มันมัน
คลายมากคุณจอมขวัญมันผ่อนคลายมาก
เห็นว่าทางดรวันชัยเนี่ยนั่งคุกเข่าลงแล้ว อืม

ถ้าคุกเข่าเนี่ยโอกาสที่ปืนจะวางที่พื้นมันจะง่ายกว่า

หลักการปฏิบัติของชุดปฏิบัติการพิเศษเขาเขามีอยู่แล้ว
ซึ่งเราเห็นตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่ชุดปฏิบัติการพิเศษเข้าไป

แน่นอนมันจะมีวิธีที่ทำให้ปืนกระบอกนั้นเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้
ก็คือจะมีหน่วย sniper เขาเขาพร้อมอยู่แล้ว

แล้วก็บรรยากาศมันก็กำลังดีแต่อยู่แล้วมันมีเสียงปืนดังขึ้นมา
มีอะไรมีอะไรหลังจากนั้นหรือว่าเป็นที่มันเป็นพยานหรือว่าหลักฐาน
หลังจากที่อาจารย์นวลชัยถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลไหมคะ
ก็ตอนตอนแรกพอเราได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาเนี่ย
เราต้องบอกว่าคนที่อยู่ชั้นแปดเนี่ย
จะได้ยินเสียงไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ว่ามันเป็นเสียงปืนหรือเปล่า

พอเราได้ยินเสียงช่างภาพก็เริ่มที่จะหันมาบอกว่า

คือข้างล่างเนี่ยจะเห็นความโกลาหลเลย

ทางตำรวจเนี่ยเมื่อได้ยินเสียงปืนใช่ไหมคะ

ตำรวจที่ที่อยู่บริเวณบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ

แต่ก็เป็นช่วงเวลาเพียงแค่

ที่ที่ที่ที่ทางรถพยาบาลเนี่ย

ที่เราเราให้ดูหลังจากที่

เพราะว่าพอเข้าในพื้นที่ก็จะเห็นว่ามันมี รายละเอียดต่างอะไร ครับ

หรือว่าห้องพักของอาจารย์ไหมคะ ครับ
เป็นเป็นสิ่งที่ทางพี่สานิตด้วย

ก็คุยกับดรจนดรเชื่อใจ ทางท่านสานิตเนี่ยก็บอกว่าขอดูรถได้ไหมดรก็ให้
เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกว่ามันอะไรทุกอย่างมันกำลังจะดีแล้ว ก็ด็อกเตอร์ก็ให้
ทางทางบริษัทนี้ก็คือไปดูก่อนว่าในรถมีอะไรไหมอาจจะมีอะไรที่เป็นอันตรายไหม
ก็ไปดูว่าเออมันมันมีมันมีสิ่งอะไรไหมที่แน่ๆแหละกุญแจรถยึดไว้ก่อนละ ก็คือจะต้องเอามา อืมค่ะ
แล้วหลังจากนั้นทางทางท่านสาธิตเองก็บอกว่าขอดูห้องพักได้ไหม
เพราะตอนที่เกิดเหตุนอกจากดรวัญชัยที่มาเปิดห้องพักที่นี่
มันยังมีคนที่เข้ามาใช้บริการอื่นแล้วเขายังไม่ได้เช็คเอาท์ออก
และเขาก็ไม่มีโอกาสได้เช็คเข้าออกเลย
เพราะว่าในขณะที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นช่วงเวลากลางวัน ใช่
ซึ่งมีบุคคลอื่นเนี่ยมีการเช่าห้องพักอยู่ด้วย
ทางพลตำรวจโทสานิก็บอกว่าในขณะที่มีการเจรจาต่อรองซึ่งใช้เวลานานมาก ห้าถึงหก ชั่วโมง ใช่
ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่เข้ามาพักเนี่ยค่ะยังไม่สามารถออกจากพื้นที่ได้
ก็ต้องมีการเจรจากับทางดรวันชัยนะคะในการขอเข้าไป
นอกจากการตรวจรถแล้วเนี่ยเข้าไปภายในห้องพักก็พบว่ามีเด็กอยู่ด้วยในห้องดังกล่าวนั้น
ก็ต้องไปช่วยช่วยกลุ่มนั้นออกมาก่อน
ถ้าสมมุติผู้ที่พักห้องอื่นจะออกจากพื้นที่ของโรงแรมเนี่ยแปลว่าต้องเดินผ่านจุดเกิดเหตุเหรอคะ

ใช่ถ้าอยู่ตรงประมาณกึ่งกลางก็ท้ายๆเข้าไปแล้ว
ซึ่งมันจะมีมันจะมีห้องทั้งซ้ายขวาในเกือบรวมๆแล้วเกือบสิบห้อง

ที่ตำรวจเป็นห่วงเนี่ยคือไปถามว่าความต้องการเพราะแน่นอนหรอกคนแล้วม
ผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับเด็กพอไหม อะไรไหมอ๋อค่ะ
คือตำรวจเขาก็คงจะไปดูตรงนั้น อันนี้คือคู่ขนานที่ปฏิ
แล้วทีนี้ตั้งแต่ตอนแรกที่คุณวิมลวัน
คู่กันไปเนี่ยนะคะมีหน่วยเขาเรียกหน่วยอะไรคะ
จะมีหน่วยอรินทราชสองหกของเนี่ยเป็นของนครบาล แล้วก็จะมีหน่วย ค่ะ
ของกองบังคับการปราบปรามของกองปราบ

คือมันจะมีเหตุรุนแรงหรือยังไงคะ
โดยปกติในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเนี่ยค่ะ
ในการคืออันนี้เล่าย้อนไปก่อนว่า

เราสองคนเนี่ยได้รับภารกิจมาเป็นภารกิจในการเข้าไปปิดล้อมตรวจ

ซึ่งเป็นฆาตกรที่ ฆ่าอาจารย์สองคนแล้วก็มีอาวุธปืนอยู่ในมือด้วย

แต่พอเราไปถึงเนี่ยสถานการณ์เปลี่ยน
เปลี่ยนจากการปิดล้อมจับกลุ่มเป็นเรื่องของการเจรจา
เพราะฉะนั้นแล้วชุดตำรวจที่มาเนี่ย
โดยปกติในการเข้าเข้าจุดของเขา
เนี่ยค่ะเขาก็จะมีการประเมินว่าต้องวิกฤตสูงสุดอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเขาก็จะเตรียมมาทั้งหมดนะคะ

ชุดพิเศษ หน่วยปฏิบัติการพิเศษก็ต้องเตรียมมาช่วย เหลือ

แล้วชุดเหล่านี้นี่คืออยู่ตรงไหนตรงไหนของโรงแรม
ก็ถ้าถ้าหน่วยอรินทราชเนี่ยจะอยู่ทางด้านหน้าของ
ของทางดรส่วนหน่วยคอมมันโดเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง
ดรไม่เห็นใช่ไหม อ่า ไม่เห็นครับไม่เห็นครับ
ทีนี้ก่อนที่เราจะเบรกขอนิดเดียวนะคะ
คือจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้การเจรจาตลอดระยะเวลา
จะเห็นแล้วแต่ช่วงบางช่วงตำรวจจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนใกล้ชิด
เป็น ญาติเป็นคนสนิทเนี่ยนะคะแล้วบางช่วงตำรวจจะเข้ามาประสานด้วย ใช่ครับ
ลักษณะการเจรจามันมีวิธีปฏิบัติที่ชัดเจนไหมคะ
ว่าเขาแบ่งกันแบบไหนช่วงไหนควรจะเป็นตำรวจ

ผมว่ามันอยู่ที่การตัดสินใจของผู้บัญชาการเหตุการณ์มากกว่าครับ
ว่าว่าอะไรที่ทำให้ทางคนที่กำลังอยู่ในภาวะอย่างนั้นเนี่ย
เขามีท่าทีที่อ่อนลงผมคิดว่าตำรวจต้องทำ
แล้วก็สิ่งสิ่งที่ทางตำรวจคุยที่ทำไมดรถึงไม่ยอม
เพราะว่าดรเขาบอกเขากลัว ว่าถ้าเกิดเขามอบตัวเขารู้แล้วว่าโทษเขาหนัก
แล้วก็อย่างที่คุณวิมันบอกว่าดรเนี่ยเคยไปทำงานในเรือนจำ
เคยไปเป็นอาจารย์พิเศษเคยไปสอบไปเป็นวิทยากรให้ความรู้
ดรรู้อยู่แล้วว่าในเรือนจำสภาพเป็นยังไงเจ้าตัวไม่อยากอยู่
แต่ตำรวจก็พูดว่า คดีเหล่านี้มันมีเหตุและผลในการที่จะบรรเทาโทษ
อย่างคดีหมอชื่อดังฆ่าภรรยาคดีนักศึกษาแพทย์ฆ่าภรรยา
คดีด็อกเตอร์ที่ใช้ไม้กอล์ฟตีภรรยาตำรวจยกมาทุกคดีเห็นไหมทุกวันนี้คนพวกนี้ออกมาแล้ว
คือที่ต้องยกมาเนื่องจากอาจารย์เนี่ยรู้ทั้งหมด
รู้กฎหมายรู้โทษรู้ขั้นตอน แม้กระทั่งรู้ว่าในเรือนจำเป็นแบบไหน โหถ้างั้น การเจรจาจะยากมากนะคะ ถูกครับ ใช่ครับ ค่ะ ใช่ ก็ในส่วนของการเจรจาเนี่ยเท่าเท่าที่คุยกับทางด้านของทีมเจรจาไม่ว่าจะเป็นทางพลตำรวจโทสานิตเองก็ตามก็บอกว่า ส่วนหนึ่งของตำรวจที่สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยได้ก็จะเป็นการลักษณะเหมือนกับ อาจารย์เนี่ยมีโอกาสที่จะนำเอาความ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
สอนผมไหม ท่านท่านกลับมาท่านมาสอนผมเถอะเอาความรู้ของท่านมาใช้ ซึ่งก็มองว่าสถานการณ์ตรงนั้นมันผ่อนคลายลง ก็เลยปล่อยให้ญาติเนี่ย เข้าไปพูด คุยจะมีการสลับสับเปลี่ยนในการเจรจาแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะผ่อนคลายสถานการณ์ตลอดเวลาแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องต้องบอกว่า เขา มอืม อืม อืม ใช่ อืมีการประเมินตลอดเวลาก็คือว่าเมื่อไหร่ที่อาวุธปืนในมือเนี่ยจะวางลง อืม ซึ่งจริงๆอย่างที่เราก็เห็นกันในภาพด้วยนะ คะที่คุณธครับ

มันอาจจะดีขึ้นแต่แล้วฟ้ายังไม่ทันได้มืดดีเลย

เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะได้คุยกับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ
ลองฟังจากมุมของผู้ปฏิบัติงานแบบโดยตรงนะคะ
ว่าท่านประเมินสถานการณ์เมื่อวานนี้เนี่ย
มันผิดแผกไปจากที่กราฟมันควรจะเดินไป
ในทางที่ดีขึ้นอย่างไรสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมเราจะคุยกับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ

ค่ะก็อาจจะต้องขอย้อนในบางอย่าง
เราก็อาจจะไม่ได้อยากจะพูดถึงกันมากนักนะคะ
แต่ว่าจากปฏิบัติการเมื่อวานนี้

ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเหตุการณ์จะจบจะจบเศร้าขนาดนี้ไหมคะ
เพราะว่าเราคุยกับผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีในพื้นที่เนี่ย

คือมันค่อยผ่อนผ่อนผ่อนแล้วสถานการณ์มันดูดีขึ้นดีขึ้น
ท่านคิดว่าเมื่อวานนี้มันจะจบแบบนี้ไหมคะ
ตำรวจในการประเมินสถานการณ์ตรงหน้านะคะ ครับ
ว่าตั้งแต่เกิดเหตุมาเนี่ย
เรา เราไม่สามารถที่จะพูดคุยกับสองท่านที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ

เราไม่ทราบว่าคู่ขัดแย้งมีเพิ่มเติมมากกว่าสองท่านหรือไม่
ประการแรก งั้นประการแรกที่ควรจะดำเนินการคือต้องเร่งติดตามตัวให้ได้
เราไม่ทราบคู่ขัดแย้งเพิ่มเติมนะครับ
หมายรวมถึงครอบครัวของทั้งสองท่านที่เสียชีวิตอาจจะเป็นเป้าหมายด้วย
ซึ่งผมก็ได้มอบหมายให้ทางชุดของกองปราบวางกำลังเฝ้าระวังอยู่
หรือว่าจะมีสถานการณ์ลุกลามบานปลายไปถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องตามที่กล่าวมานะครับแต่ท่านค่ะ
สามารถสืบทราบได้ว่า ดรวันชัยไม่ได้หลบหนี มาซ่อนตัวอยู่ที่สถานที่เกิดเหตุ
คือโรงแรมสุภาพแบบสุทธิสารนะครับ ผมกับทีมงานของกองปราบก็ได้เร่งรัดไปที่เกิดเหตุนะครับ
ก็ไปทำงานร่วมกันนะครับ ก็สรุปทีมงานขึ้นมาในเบื้องต้นว่าเนี่ย
ชุดยุทธวิธี ชุดเยียวยาฟื้นฟูและชุดสอบสวน

นี่ในเบื้องต้นดูแล้วเนี่ยเป็นสถานที่ปิด
สถานที่ปิดก็เอื้อต่อการทำงานของเจ้าที่เป็นอย่างมาก
นะครับประกอบกับน้องสื่อมวลชนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ในการที่ไม่เข้ามาทำให้เกิดความกดดัน
สำหรับดรวัญชัยผู้เสียชีวิต
เป็นเรื่องที่ดีอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นที่เป็นเป็นเป็น
เป็นสิ่งที่เอื้อให้เกิดการปฏิบัติของเจ้าที่ที่สะดวกขึ้นนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามในสถานที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องพัก
มีห้องพักหลายห้องอยู่บริเวณใกล้เคียง
ซึ่งสืบทราบเบื้องต้นแล้วยังมีผู้ตกค้างอยู่ในห้อง

ท่าทีของดรวัญชัยเนี่ยดูแล้ว
มีแนวโน้มที่จะทำร้ายตัวเอง
นะครับเฉพาะตัวเองนะครับไม่ไม่ ไม่ไม่ประสงค์ที่ทำร้าย ค่ะ
บุคคลอื่นนะครับที่ ที่เราติดตามมา ค่ะ

อันนี้เราคิดอยู่แล้วนะครับนักจิตวิทยาผู้นำจิตวิญญาณพระอะไรที่
เขาคิดว่านับถือเราพยายามแสวงหาข้อมูลทั้งหมดนี้มา
แต่ดูแล้วทั้งหมดเนี่ยนะ

เขาอาจจะรำคาญเพราะว่า ตัว

จบการศึกษาสูงดรนะฮะเป็น
ปริญญาเอกนะครับเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเอง

แล้วก็ไม่ค่อยแสดงอะไรเก็บกดพอสมควร

คิดรายได้นะครับมีความผูกพันกัน
ทางด้านรู้สึกนึกคิดจิตใจต่างๆเนี่ย

ผ่อนคลายเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ

ตำรวจชี้แจงให้ทราบว่าเนี่ยเขายังมีช่องทาง
ในทางคดีที่ที่จะ หนักเป็นเบาได้นะครับ
เขาอาจจะใช้ความสามารถไปใช้ทำการสอนในข้างในได้

พูดให้เขามีช่องทางในการที่จะ ถอยหลังกลับมา
มีแนวโน้มขี้คายมาโดยลำดับนะครับ
แต่สุดท้ายช่วงเย็นเนี่ย เขาค่อนข้างระมัดระวังตัว
การยืนอยู่ที่รถเนี่ยเขาเริ่มเดินมาดูรอบรถ
ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมพยายามกำชับผู้ใต้บัญชาว่า

แล้วก็ไม่มีบุคคลที่สามที่มีแนวโน้ม
ก็เลยพยายามที่จะเน้นเรื่องการเจรจาเป็นหลักนะครับ
สุดท้ายเนี่ยเขาว่าไงนะครับ เอาเรียนจะถามเพิ่มเติมค่ะว่า

คือสุดท้ายเนี่ยครับเขาเขาดูนาฬิกาตลอดเลยเหมือนให้เวลาตัวเองอะ เหมือนให้เวลาตัวเองว่า
เขาเขาต่อสู้กับความคิดรู้สึกนึกคิดตัวเองว่าบางที
เขาคอยตามกับญาติพี่น้องเป็นช่วงเนี่ย

เพื่อให้เขาจะโยนอาวุธปืนแล้วเดินออกมาหาญาติพี่น้องต่าง

แต่ที่สุดเขาก็เหมือนต่อสู้ความรู้สึกคิดตัวเอง

เรียนกำลังจะถามท่านเสริมเลยค่ะ

ว่าถ้าดูจากสิ่งแวดล้อมทั้งหมดแล้วนะคะหลักฐาน
ไม่ว่าจะเป็นในห้องพักหรือว่าสิ่งที่อยู่ในรถ
หรือแม้กระทั่งแวดล้อมอื่นแล้วเนี่ยถ้าประกอบกันเนี่ย
หรืออาจจะสับสนว่าจะเอาแบบไหนดี

ผมตอบได้เลยว่า ภายในไม่ช้าไม่นานเนี่ย
ต้องทำร้ายตัวเองถึงแก่ชีวิตแน่นอนนะครับ
แต่ในช่วงที่หลบหนีไปเนี่ยอย่างที่บอกผมได้นำเรียนตั้งแต่เบื้องต้นแล้วว่า
เรากังวลว่าจะไปทำร้ายใครเพิ่มเติมหรือไม่เนี่ย
เป็นสิ่งที่ เราพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ไม่ให้บานปลายมาก
แต่เขายังไงเขาต้องยิงตัวตายแน่นอนเพราะว่าเขาเริ่มเขียนบันทึกแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้คือเหตุเกิดหนึ่งวันเนี่ยนะครับหลังจากที่หลบหนีไปเนี่ยเขาเริ่มเขียนบันทึก
ไปถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องว่าเขาประสงค์ที่จะ ฆ่าตัวตายแน่นอน
เป็นเรื่องนี้ที่เราพยายามยื้อพยายามยื้อนานที่สุดแล้วหกชั่วโมงนะครับ
คิดว่าจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจิตใจที่ความรู้สึกนึกคิดที่เขามีอยู่

ค่ะท่านเข้าใจได้ค่ะแต่ดิฉันเหลือเวลาน้อยขอสั้นนิดเดียว
ว่าจริงแล้วตามแผนถ้าเมื่อวานนี้มันมาถึงพบค่ำแล้วเนี่ยนะคะ
จริงแล้วมีแผนของตำรวจที่จะเข้าหาจังหวะเข้าชาร์จตัว

คือเราเนี่ยมีความประสงค์จะให้เขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วนะครับ ค่ะ
มีการต่อสู้ก็สามารถที่จะใช้อาวุธที่จะยิงต่อสู้กันได้นะครับ

อยากให้เขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม น่าจะดีกว่านะครับ
ดูท่าทีเนี่ยเขาเขาเขาไม่ตอบรับในสิ่งเหล่านี้เลยไม่ตอบรับใน สิ่งเหล่านี้เลย อืม
แล้วก็ตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำร้ายตัวเองแน่นอน
ดูนาฬิกาตลอดเหมือนให้เวลาตัวเองเนี่ยค่ะ
แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าหลังจากนี้ไปนะฮะพบค่ำนะฮะความมืดจะเข้ามาเนี่ย
การอำพางซ่อนเล่นของเจ้าที่จะมีเนี่ย
ซึ่งผมก็เรียนตามตรงว่าเราก็เตรียมยุทธวิธีไว้ ค่ะ
ถ้ามีโอกาสอะไรต่างที่สามารถจะทำได้
โดยที่ไม่เป็นอันตรายกับใครนะครับเนี่ยก็

แต่เพียงว่าโอกาสจุดนั้นเนี่ยมันยังไม่สามารถดำเนิน

ลดอาวุธปืนลงระดับที่บริเวณที่เอวอะไรต่างเนี่ย
เราก็เห็นท่าทีก็ค่อนข้างดีขึ้น
สุดท้ายเลยเนี่ยญาติพี่ชายเขาเนี่ยกำลังจะไปซื้ออาหารให้ทาน
เรานั่งลงกับพื้นแล้วพี่ชายญาติก็ดีใจแล้วว่าเดี๋ยวจะไปซื้อข้าวมานั่งทานด้วยกันที่พื้นคอนกรีตนั่นแหละ
ผมก็อยู่จุดนั้นอยู่ด้วยกำลังจะสั่งให้ลูกน้องไปซื้อข้าวไม่ทาน
ค่ะท่านเราพอจะเห็นภาพการทำงานของตำรวจนะคะ
คือจริงฉันมีประเด็นจะคุยกับท่านแต่ว่าเวลาเหลือน้อยยังไงเรา
ครับยินดีครับครับ เราเห็นภาพวิธีคิดของตำรวจที่ปฏิบัติงานนะคะ

เน้นมาเพิ่มเติมค่ะเน้นมาที่คุณธนากร

คือ สิ่งสิ่งที่ยากที่สุดตลอดห้าหกชั่วโมงเนี่ย
ตำรวจมีเหมือนกับพูดแลกเปลี่ยนให้ฟังไหมคะ
ว่าคืออะไรที่ยากหรือยังอ่านไม่ออก

ก็อย่างที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกเมื่อสักครู่คือความคิดของด็อกเตอร์
คือคือมันมันมันจะแตกต่างจากถ้าเกิดเป็นคนร้ายทั่วไปเนี่ย
เป็นคนร้ายทั่วไปเป็นมือปืนหรืออะไรทั่วไปเนี่ย
เขาเขาก็โอเค ถ้าเราพูดโน้มน้าวเราชุดของตำรวจที่มีหลักจิตวิทยาในการฝึกอยู่แล้วเนี่ยเขาพูด
เขาเขาก็จะคอยตาม ก็จะคิดตามคิดอะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่ว่าพอพูดไปเขาค่อนข้างตอบสนองน้อยมาก
มีมีดรวัญชัยมีคือเนื่องจากเราดูจากโทรทัศน์
จะไม่ได้ยินเราจะไม่ได้เห็นในเสียงในการตอบโต้นะคะได้เห็นแต่ท่าทาง
ดรวัญชัยมีตอบกลับมากับสิ่งที่ตำรวจพูด
หรือว่าตอบกลับมากับคนใกล้ชิดคนสนิทไหมคะ?
ก็ที่ที่ผมได้ยินเลยนะครับก็มีขอโทษตำรวจ
อันนี้ได้ยิน บอกว่าขอโทษที่มันวุ่นวายแบบนี้ที่มันเป็นเรื่องแบบนี้
แล้วก็ทางตำรวจก็บอกไม่เป็นไรมาเข้าสู่กระบวนการ
แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าเนี่ยมันมีเหตุบรรเทาโทษมีรายได้นะอะไรอย่างนี้

ส่วนใหญ่ประเด็นที่ญาติหรือว่าคนใกล้ชิดพูดกับดรวันชัย

ก็เท่าที่นั่นก็คือญาติเขาก็บอกให้มอบให้มอบอะครับ
เขาบอกว่าอย่าทำแบบนี้นะอย่าทำแบบนี้นะ
ทุกคนที่บ้านโอเคนะรออยู่นะอะไรอย่างนี้ครับ
หรือว่าท่านไหนที่อยู่ในที่ปฏิบัติงานไหมคะ
ประเมินสถานการณ์ยังไงกันบ้างพอจบเรื่องแล้วนะคะ
เท่าที่ได้มีการพูดคุย ถ้าที่ที่คุยเยอะที่สุดก็คือท่านสานิตนะคะ

น่าจะน่าจะในวิชาที่จะได้ตัวท่านกลับมาแบบเป็นๆ
แบบไม่ไม่ไม่เกิดเหตุสลดอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ว่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยได้มีการไปพูดคุยกับเพื่อน
ของดรวันชัยก็คืออชื่อดรณรงค์ศักดิ์นะคะ
ซึ่งการพูดคุยเนี่ยเราก็พยายามสอบถามว่า
อาจารย์คะกับการที่ดรวันชัยได้มีการ กระทำแบบนี้เนี่ย
ในส่วนตัวของของเพื่อนสนิทเนี่ยในฐานะเพื่อนสนิทที่คบกันมาเป็นสิบปีเนี่ยท่านคิดยังไง
ท่านก็บอกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องที่เกินความคาดหมาย
เพราะเขาเชื่อว่าดรวันชัยวางแผนมาเพื่อที่จะกระทำสิ่งนี้
วางแผนในการที่จะก่อเหตุก่อนหน้านี้
แล้วก็วางแผนที่จะที่จะกระทำในวันนี้อยู่แล้ว
เราก็พยายามสอบถามว่าเกิดจากอะไรที่ทำให้ท่าน
ได้มีการมองมองว่ามีการวางแผนอยู่แล้วคือว่ามีการส่งอีเมล
ก็คือหลังจากที่มีการก่อเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
ท่านก็ส่งอีเมลไปให้เพื่อนๆที่สนิท กล่าวขอโทษ อืม ค่ะ
กล่าวขอโทษกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแล้วก็ขอลา
ซึ่งทุกคนก็มั่นใจว่าหากว่าหากว่าวันนี้ท่านพ้นจากการจับกุมของเจ้าหน้าที่
หลบหนีไปได้ สุดท้ายท่านก็อาจจะปลิดชีพตัวเองเหมือนเดิม
ก่อนไปปิดท้ายที่คุณธนากรถ้าสมมุติคนที่อยู่ในเกาะเหตุการณ์
ตั้งแต่ช่วงนาทีแรกเนี่ยนะคะคือสุดท้ายแล้วเนี่ยประมวลภาพทั้งหมด
เมื่อวานนี้สื่อมวลชนตั้งแต่ตามข่าววันแรกที่ท่านเป็นผู้ก่อเหตุ
จนกระทั่งวันที่สองเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ตลอด ห้าหก ชั่วโมงเนี่ย
ตอนนั้นสื่อมวลชนประเมินสถานการณ์ว่าสุดท้ายแล้วจบแบบนี้ไหมคะ
ตอนแรกอย่างที่บอกว่าภารกิจมันเปลี่ยน คือตอนแรกที่ไปเนี่ยคิดว่าภารกิจแค่แป๊บเดียวก็เรียบร้อย
ก็หมายถึงว่าเราสามารถจับกลุ่มตัวท่านได้มาดำเนินคดี

ใช่ ใช่ แต่พอภารกิจเปลี่ยนเนี่ยทุกคนไม่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
เพราะว่าด้วยท่าทีของอาจารย์เองที่ที่ส่งผ่านออกมาจากจากจากภาพที่เราเห็นตลอดเวลานะคะ
ท่านผ่อนคลายเป็นระยะ หรือบางครั้งก็มีความเครียดขึ้นมาบ้าง อืม
แต่จากการเจรจาสื่อส่วนใหญ่เนี่ยทุกครั้งที่ตำรวจปรบมือเราจะได้ยินเสียงปรบมือตลอดเวลา

ทุกคนก็ปรบมือตาม เพราะ นั่นมันคือสัญญาณด้วยความที่เราอยู่ไกลนะคะเราอยู่บนตึกเราอยู่บนอาคาร อ๋อ อืม
ทุกครั้งที่มีการปรบมือสื่อที่อยู่บนตึกเนี่ยก็คือจะแบบปรบมือไปด้วย
รู้สึกแบบเฮ้ยมันใกล้แล้วใกล้ที่จะจบใกล้ที่ท่านจะยอมใกล้ที่จะวางปืน
เราอยากเห็นภาพที่ สุดท้ายแล้วเนี่ยดรวันชัยญาติคนสนิทรวมไปถึงลูกศิษย์เนี่ยโผล่เข้ากอดกัน
นั่นคือภาพสุดท้ายที่เราอยากจะอยากจะเห็นในวันเมื่อวานนี้ค่ะ
ปิดท้ายที่คุณธนากรค่ะสายอาชญากรรมด้วยนะคะ
สื่อมวลชนไทยไม่น่าจะต้องรายงานไม่น่าจะเคยมีข่าวไหนที่รายงานยาวนานในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมถ้าถ้าหากไม่นับสถานการณ์ทางการเมืองก่อนหน้านี้นะครับ
ก็ถือว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเหตุการณ์ที่ที่ ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนของทางสื่อเหมือนกัน
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทและอีกหนึ่งรูปแบบใหม่ของสื่อ
ผมต้องบอกว่าสมัยนี้สื่อไปเร็วมากคุณจอมขวัญสื่อโซเชียลต่างไปเร็วมาก
สื่อเองก็ต้องปรับตัว ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการนะคะ
เสียงวิภาควิจารณ์ต่างนานาสื่อมวลชนไทยได้ได้รับฟังได้รับทราบแน่นอนนะคะ
เราก็จะมาพูดคุยกันในวิชาชีพด้วยขอบคุณทุกคำติชมสำหรับการทำงานของสื่อมวลชนไทยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณนักข่าววันนี้มาเล่าให้ฟังเพราะว่าเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ตลอด ห้าหก ชั่วโมงนะคะ
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
อีกสักครู่นะคะคุณเขมสอนและคุณรสลินรออยู่ในไทยรัฐนิวส์โชว์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ